คุณผู้ชมครับไปตามหากันต่อกับเจ้าเต่าดาวอินเดียที่เจ้าของเขาเลี้ยงเอาไว้แล้วมันก็หายไป
ถ้าใครจะซื้อมาเลี้ยงตัวหนึ่งมันสามพันกว่าบาท มันก็แพงเหมือนกันแต่ว่ามีคนเขาขโมยไปนะครับ ค่ะ
มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งเขาติดอยู่นะครับคือคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าดาวอินเดียแต่ว่าเจ้าของเขาเลี้ยงเอาไว้ชื่อว่าเจ้าเบนจี้นะ
ดาวอินเดียตัวนี้เป็นตัวเมียหายไปหญิงสาวเจ้าของเขาเอาภาพแคปมาจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ตามหาในเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกว่าช่วงสายของ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าเบนจี้นะเดินเล่นในสนามเบสบอลของเขาอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด
จู่เนี่ยจะเห็นภาพมีหัวขโมยเป็นผู้ชายพยายามจะเดินมาแล้วก็ลากเต่าไป
พยายามจะลากมันลอดรั้วออกไปแต่เบนจี้มันตัวใหญ่ผู้ชายคนนี้ก็เลยตามพักพวกกลับมาอีกสองคน
แล้วก็จับเบนจี้ใส่ถุงดึงข้ามรั้วไปแล้วก็ใส่กระบะขับรถหลบหนีไป
หญิงสาวเจ้าของเต่าเขาบอกว่าร้อนใจมากเลยเพราะเธอกับสามีเนี่ยเลี้ยงเบนจี้มาสิบปีแล้ว
ซื้อมาเมื่อสิบปีก่อนนะสามพันตอนนี้เท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบนะรักและผูกพันมากเลี้ยงกันมาคุณผู้ชมนะฮะ
สำหรับเต่าดาวอินเดียนะฮะราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดตัวเล็กก็อาจจะถูกหน่อยตัวใหญ่ก็แพงหน่อยตามอายุของมันแหละ
นะถ้าอายุน้อยราคาก็หลักพันนะฮะอายุมากนู่นคุณผู้ชมหลักแสนนะครับตัวใหญ่อายุเยอะเป็นแสนเลยนะ
แล้วเชื่อว่าคนที่ขโมยเนี่ยน่าจะขโมยไปขายมากกว่า
ใครเห็นมีเบาะแสก็แจ้งได้นะครับที่สน.ทองหล่อตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ